คุณผู้ชมฮะไปดูคณะเชิดสิงโตคณะนี้นะครับ
ก็กำลังแสดงอยู่ในงานงิ้วสมโพธิเจ้าพ่อเจ้าแม่ทรัพย์สมอทอด
แต่ปรากฏมันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นนะครับ
ขณะที่นักแสดงเขากำลังเหมือนกายกรรม แล้วก็กำลังโดดโดด
เสาดอกเหมือยเขาเรียกแบบนี้เสาดอกเหมือย
ปรากฏว่าตกฮะคุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์กันนะครับ
นี่ครับเห็นจังหวะตรงนี้นะฮะที่มีคนเขาถ่ายได้นะครับ

สิงโตตัวข้างหลังเนี่ยตกลงมาฮะ
สิงโตแต่ละตัวเนี่ยจะมีคนเชิดเนี่ยสองคนใช่ค่ะ
อันนี้เป็นมุมด้านหน้าที่ถ่ายไว้ได้คุณผู้ชมไปดูมุมใกล้อีกมุมหนึ่งนะฮะ
คนที่เข้าไปชมเนี่ยถ่ายได้จากด้านข้างครับ

นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะ
ใช่มันเหมือนกับก้าวพลาดอะค่ะพอคนนึงพลาดตกแล้วอะ
ที่เหลืออีกคนนึงก็ตกลงมานะคะ ใช่ครับ
นี่เขาถ่ายไว้เหมือนกับคือไม่ได้ตั้งใจหรอก

ของคณะสิงโตสิทธิ์น้องหน่อยนะฮะ
เชิดสิงโตในงานงิ้วสมโพธิเจ้าพ่อเจ้าแม่ทรัพย์สมอทอด
อำเภอบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรชบูรณ์
ก็ในคลิปวิดีโอเป็นช่วงนาทีการเชิดสิงโตปีนเสาดอกเหม๋ย
หรือว่าบนท่อเหล็กสูงประมาณสักสองเมตร
ตรนะฮะคุณผู้ชมฮะขณะที่กำลังแสดงอยู่นั้น
โตตัวแรกซึ่งก็มีคนเชิดสองคนกระโดดผ่านเสาดอกเหมือยไปอย่างสวยงาม
แต่ปรากฏว่าสิงโตตัวที่สองคนที่เชิดอยู่ที่หัวสิงโต
กระโดดไปบนเสาดอกเหมือยแล้วแล้วก็พลัดตกลงมาสู่ด้านล่างนะครับ

รั้งแล้วก็ดึงคนเชิดส่วนหางตกลงมาด้วยนะครับ
คนที่เจ็บหนักก็คือคนที่เชิดส่วนหัว
คนที่เชิดหัวสิงโตบาดเจ็บกระดูกหายปลาร้าร้าวเลยนะคุณนะ
ทีนี้ทางด้านเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสว่างบึงสามพันธรรมสถาน
ซึ่งก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่เขาประจำจุดอยู่ตรงนี้คุณ
คือถ้ามีการเชิดสิงโตมีการแห่มังกรอะไรแบบนี้
เขาก็จะมีรถพยาบาลรถกู้ชีพไปคอยเฝ้าระวังป้องกันอยู่แล้วนะ
เขาเอามาจอดกันในงานประมาณสักหกคันเลย
ทีนี้ก็เข้าถึงตัวแล้วก็ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บได้ทันทีนะครับ

ขณะที่คณะสิงโตกำลังแสดงกระโดดโชว์บนเสาดอกเหม๋ย
เชิดหัวสิงโตตัวที่สองเหยียบพลาดพลัดตกลงมาจากเสา
ทำให้คนเชิดหัวสิงโตบาดเจ็บครับ
แขนข้างซ้ายขาข้างซ้าย
ทีมงานสว่างบึงสามพันธรรมสถานรีบนำตัวผู้บาดเจ็บ

ส่วนคนที่เชิดส่วนหางไม่เป็นอะไรมากนัก

ก่อนหน้านี้ก่อนที่คณะเชิดสิงโตจะมาแสดงจริงในงานงิ้วตอนกลางคืนแบบนี้
ช่วงกลางวันเขามีการซ้อมอะไรเปล่า

ซ้อมกันอย่างดิบอย่างดีเลยนะฮะ
แล้วก็นักกายกรรมเหล่านี้เขามีความสามารถ
แต่ก็ไม่รู้นะว่าคนเชิดสิงโตตัวหลังเนี่ย

แต่เห็นพอดีตอนกระโดดก้าวพลาดนะครับ
ก็ขึ้นไปบนเสานั่นแหละครับแล้ว คิดว่าสาเหตุเกิด
น่าจะเป็นมือใหม่หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจครับ

ผมก็เห็นเขาเหมือนแบบว่าซ้อมอะไรบ่อยอยู่เหมือนกัน พักนึงแล้วเขาก็ถึงจะเริ่มงานขึ้นโชว์อะไรประมาณนี้

แล้วก็อาจจะไม่ชำนาญการ
แล้วก็อาจจะเป็นมือใหม่เข้ามาทำงานอะไรอย่างนี้

แต่ไม่แน่ใจนะว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่า
แต่โดยส่วนใหญ่นะคณะสิงโตนะคุณ
เขามักจะให้ผู้เชี่ยวชาญ
คือคนที่ฝึกซ้อมกันมาเป็นอย่างดีแล้ว

คุณผู้ชมฮะถึงจะแสดงกายกรรมแบบนี้ได้นะครับ

มาแสดงจริงบนเสาแบบนี้นะครับ

คือถ้าสูงสุดประมาณสักสองเมตรห้าสิบนะครับ
และความกว้างของแป้นนะคุณ

คุณเชื่อไหมว่าประมาณสักไม่เกิน ยี่สิบ เซนน่ะ เออนะครับดังนั้นมันจะยืนยากมากนะฮะแล้วก็ไม่ค่อยเคยเห็นเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุแบบนี้นะฮะ ก็ต้องมีการสอบสวนกันต่อไปนะ ครับ อืม ใช่ค่ะเออ นี่งานเขายังจัดต่อเนื่องถึงวันที่สิบธันวาใช่ไหมคะ เออใช่ครับแต่ก็ มีการป้องกันเรื่องของอุบัติ